คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยโอ้โหเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสฮะ ขนาดนี้เลยนะคือตำรวจเนี่ยเขาไปจับพ่อค้ายาได้
แล้วมีการขยายผลไอ้คำว่าขยายผลขยายผลที่เราได้ยินในข่าวเนี่ย
คราวนี้แหละขยายผลจนรู้ว่ามีการส่งยาให้กับนี่เจ้าอาวาส
ทีนี้ต้องบุกไปค้นถึงกุฏิเลยแล้วปฏิบัติการครั้งนี้ของตำรวจนะ
ต้องใช้ความอดทนเยอะค่ะ จริงคุณ โอ้โหยืดเยอะยาวนานอะ
ตั้งแต่เย็นจนค่ำอะ ใช่ค่ะทั้งการค้นกุฏิ
การขอตรวจฉี่ไอ้ที่มันยืดเยื้อเพราะอะไรเดี๋ยวฟังจากข่าวนี้นะ
ครับ เล่าให้ฟังก่อนค่ะอันนี้เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ช่วงเย็นเมื่อวานค่ะตำรวจภูทรบางรจันทร์นำกำลังไปเลย
วัดแห่งนี้วัดสามัคคีธรรมอยู่ที่บางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
เพราะว่าที่เจ้าหน้าที่ไปจะไปพบกับท่านเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสคือพระอธิการศิรวัตรสิริวทุธโนนะคะอายุสี่สิบสี่ปี
ทีนี้ทำไมอยู่ดีถึงมาหาเจ้าอาวาสเนี่ย
ก่อนหน้านี้ตำรวจเขาไปจับพ่อค้ายาได้คนหนึ่งค่ะ
แล้วพ่อค้ายาเนี่ยก็ซัดทอดตำรวจขยายผลเอาแล้วก็สาวมาถึงเจ้าอาวาสสิ
พ่อค้ายาบอกว่าขายยาให้กับท่านเจ้าอาวาสและที่เห็นในมือถือนั่นคืออะไรคะ
หลักฐานการคุยกัน ใช่ค่ะ การแชทกันนะฮะ แชทสั่งยาเจ้าอาวาส
แชทมาสั่งยาสองร้อยเมตร ใช่แล้วเนี่ยมีการจะขับรถส่วนตัวมารับของ
พอตำรวจก็เห็นหลักฐานทั้งหมดแบบนี้แล้ว
ขยายผลไปจับกลุ่มสิ คือตำรวจเนี่ย
ขยายผลนะก็ต้องไปยึดของกลาง
ว่ายาบ้าที่เอาไปส่งให้กับท่านเจ้าอาวาสอยู่ไหน

ก็เลยไปวุ่นวายกันอยู่ในวัดแบบนี้ฮะ
วัดสามัคคีธรรมที่จังหวัดสิงห์บุรีนี่แหละ
เพราะว่าตอนไปถึงมันต้องทำหลายอย่างนะคุณ

แล้วไหนกุฏิในกุฏิมียาอะไรไหมต้องตรวจค้นหน่อยซิ
ปรากฏว่าเจ้าอาวาสเนี่ยทวงเวลา
พอเจ้าหน้าที่ขอจะตรวจฉี่โอ๊ยอัตมาฉี่ไม่ออก
บอกเลยนะบอกว่าเจ้าอาวาสเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
แต่เจ้าอาวาสก็ยังไม่ให้ตรวจค้นค่ะ
ทีนี้มีการถามหาหมายสารด้วยนะ

ใช่แล้วคิดดูสิเวลามันล่วงเลยจนถึงค่ำมืดแบบนี้ค่ะ

อันนั้นน่ะชาวบ้านมายืนรออยู่เลยนะ
แล้วชาวบ้านก็ตะโกนบอกว่าให้เอาตัวเจ้าอาวาสไปตรวจฉี่เลย
สงสัยมาเป็นสองปีแล้วเนี่ยว่ายุ่งเกี่ยวกับยาหรือเปล่าลองดูหน่อยไหมตอนนี้ ใช่ครับ ผมมาตั้งแต่ตอนสี่โมง ไม่ใช่โยมไม่ต้องตรวจให้ฉันให้เจอก่อนแล้วจะมามีจริงมันต้องมีหมายสารไม่ใช่ว่าจะมาค้นใครทรงเดชตามใจไม่ได้หรอกวันไหนยกอะยกก็ทำข่าวจริงอะ ไม่ใช่ไม่มามันจะให้ค้นอยู่แล้วความจริงอะแต่โยมต้องมีหมายมาฉันกูก็เฝ้าที่ฉันฉันไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปในห้องมันจะทำ ผมมาหลวงพี่
อะไรต่างยังไงฉันก็ต้องมีสิทธิ์ของฉันเหมือนกันใช่ไหมโยมอ่าฉันก็มีสิทธิ์ของฉันโยมก็ยังไม่ได้ตรวจเยี่ยว

โอ้โหเนี่ยเชื่อไหมว่ายืนเถียงกันแบบนี้เป็นชั่วโมง

คือท่านเจ้าอาวาสก็หัวกฎหมายเหมือนกัน
บอกพวกโยมต้องเอาหมายสารมาส่วนขออภัยที่เมื่อกี้ท่านพูดนะ

ก็ไม่ให้ค้นเอออะไรก็ไม่รู้คุณ
นานอยู่หลายชั่วโมงจนชาวบ้านบอกโอ๊ยท่าน
ถ้าท่านยอมให้ตรวจฉี่ก็จบไปแล้ว
ก็คิดดูสิตั้งแต่ฟ้าสว่างใช่ไหม
โมงกว่าที่มาถึงวัดจนฟ้ามืดแบบนี้ค่ะ
ทุ่มจะสามทุ่มแล้วท้ายที่สุดทำไงอะ
ตำรวจก็ต้องเอาตัวเจ้าอาวาสเนี่ยขึ้นรถสายตรวจไปเลย

คือจะเอาไปตรวจฉี่ที่โรงพักนี่นี่
จังหวะนี้จังหวะนี้ให้คุณผู้ชมดูหน่อยละกันค่ะ

รู้ไหมอ้าวสีม่วงเนี่ยโยมมันระบุไม่ได้หรือเปล่าว่ามันเป็นสารเสพติดไหม
ทีนี้ก็ต้องพาไปโรงพยาบาลเอาตรวจให้แน่ใจ
สรุปโรงพยาบาลสรุปว่าเป็นสารเสพติด

แล้วเนี่ยนะพอตรวจได้ผลตรวจมาแล้วใช่ไหม
ก็เอาตัวท่านมามาดูซิที่กุฏิเนี่ย

มีตัวเจ้าอาวาสแล้วก็มีโยมแม่เข้าไป
แต่คือบอกนักข่าวนักข่าวนักข่าวรออยู่ข้างนอกเลย

กำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าไปดูหน่อยได้ไหม

จะได้เห็นว่าจริงมียาเสพติดหรือเปล่า

เข้ามามาสังเกตการณ์ได้ไหม คือเราเจอของแล้วแล้วเป็นขั้น
ของเจ้าที่เขาตรวจค้น ให้ผู้นำเข้าไปด้วย ผู้นำหมู่บ้านเข้าได้ไหมครับ เราถ่ายวิดีโอไว้อยู่ ถ้าผู้นำสงสัยก็ ไปดูที่โรงพักได้ไหม ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เลย ขอผู้ใหญ่บ้านหรือ อ่าผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านคนนึงค่ะ ขอผู้นำหมู่บ้านคนนึง กำนันนะกำนันกำนันเข้ามา ผู้ใหญ่บ้าน กำนันก็ได้กำนันก็ได้มาคนนึงยังมีเหตุผลอะไร
มันวุ่นวายกันตลอดคืนนะคุณ

แล้วเนี่ยเราปล่อยให้คุณผู้ชมดูทีละช็อตทีละช็อตเลย
ให้เห็นว่าตำรวจเขาทำงานไม่ง่ายจริงนะ
ถามว่าเมื่อกี้ที่ไปตรวจค้นที่กุฏิเจออะไรบ้าง

ใช่แล้วอุปกรณ์การเสพนะเจอ

รวมถึงเจอปืนไฟแชคอีกสองกระบอก
ทีนี้ทางเจ้าอาวาสก็บอกเลยนะว่า

อัตมาไม่ได้ไปขายต่อให้ใครอัตมามาเสพ
หูเจ้าวาดอยู่นะซื้อมาตั้งสองร้อยเม็ดมาเสพเองหมดเลยเหรอ ก็ ทยอย เสพ
ก็ยังไม่ได้เสพไงแล้วอัตมาจะได้ไม่ต้องสั่งซื้อบ่อยซื้อมาแบบเป็นล็อต
แล้วเดี๋ยวค่อยทยอยเสพไปค่ะ เสพแล้วต้องสองร้อยก็ไม่เสพหมดเหรอ ไม่หมดแล้วก็วันนั้น
สองอะไรเงี้ยนะ อ๋อเอามาเสพเองเหรอ หรือจำหน่าย ให้ใคร มาเยอะจังอะ ก็ไม่ ไม่ให้ขายก็ไม่รู้นั่นเอง ต่อทีเดียวเพราะไม่ต้องซื้ออีกไง

ท้ายอย่างที่บอกยอมจำนวนแล้วก็ท่านก็อ่อยลงเลยฮะเสียงอ่อยลงเลย

อันนี้คืออุปกรณ์การเสพไงเจออยู่ในกระติกน้ำแบบนี้นะคะ
แล้วแน่นอนต้องโดนจับศึกค่ะแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

มาสองปีแล้วที่เสพยาแบบนี้จนจับได้ในที่สุด ใช่ค่ะ